สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยรัฐนิวโชว์ค่ำคืนนี้มีหลากหลายประเด็นที่ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของอุบัติเหตุที่มีรถบรรทุกวัวค่ะไปชนเข้ากับรถไฟนะคะ
เพราะว่าได้ฝ่าสัญญาณกั้นทาง และตอนนี้ก็เลยทำให้รถไฟที่วิ่งเส้นทางสายใต้นั้นยังไม่สามารถที่จะเปิดดำเนินการได้ตามปกติค่ะ
ค่ะเป็นระยะทางประมาณ สามร้อย เมตรนะคะ ที่ต้องมีการบำรุงซ่อมแซม แล้วก็ไม่สามารถเดินรถไฟได้ในจุดที่มีการเกิดเหตุ
เพราะว่าเป็นรถบรรทุกสิบล้อค่ะขนวัวมา ยี่สิบเอ็ด ตัว ไปพุ่งชนกับรถไฟที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน และได้รับบาดเจ็บ สามสิบหก คนค่ะ
เกิดเหตุบริเวณทางตัดรถไฟถนนเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญหมู่สองตำบลโพไร่หวานอำเภอเมืองเพชรบุรี
นายสมชายนาคแสนพญาพนักงานขับรถไฟบอกว่าก่อนเกิดเหตุออกมาจากสถานีรถไฟเพชรบุรี
่งหน้าสู่สถานีรถไฟปลายทางอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
พอมาถึงที่เกิดเหตุนะคะซึ่งห่างจากสถานีรถไฟประมาณห้ากิโลเมตร
หัวรถจักรและขบวนรถไฟผ่านจุดกั้นรถไฟไปเกือบครึ่งขบวน
มีรถบรรทุกสิบล้อวิ่งมาจากเส้นทางสายเพชรบุรี
แล้วก็มุ่งหน้าเข้ามาที่ทางเพชรบุรีมาด้วยความเร็วสูงค่ะ
พุ่งชนบริเวณตู้ที่ เจ็ดถึงแปด ของขบวนรถไฟ
เป็นเหตุทำให้ตู้รถไฟที่ หกถึงเก้า ตกรางและพลิกคว่ำนะคะ
ส่วนรถสิบล้อบรรทุกวัว ยี่สิบเอ็ด ตัว จากบ้านบ่อหวาย
ตำบลดอนยางอำเภอเมืองเพชรบุรี
มุ่งหน้านำวัวไปส่งเข้าโรงเชื่อที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อถึงที่เกิดเหตุรถไฟกำลังวิ่งผ่าน
เครื่องกั้นอัตโนมัติวางไม้พาดกั้นรถแล้วก็มีรถจอดติดอยู่หลายคัน
รถสิบล้ออาจจะเกิดระบบเบรกขัดข้องหรือว่าเบรกแตกค่ะ
เนื่องจากหักหลบรถที่จอดติดขบวนรถไฟมาทางด้านขวา
แล้วก็พุ่งชนตู้รถไฟแบบเต็มแรงไม่มีการเบรกเลยนะคะ
เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน บาดเจ็บ สามสิบหก คน
รางรถไฟเสียหายบิดงอยาวกว่า สามร้อย เมตร

เจ้าหน้าที่เร่งกู้ซากขบวนรถไฟออกจากที่เกิดเหตุ
และซ่อมแซมรางรถไฟให้กลับมาใช้ได้โดยเร็ว